มีชายชาวคูเวทคนหนึ่งเขานั่งรถแท็กซี่จากพัทยา
จะเข้ากรุงเทพแต่ปรากฏว่ารถแท็กซี่เกิดเสียหลักอยู่บนมอเตอร์เวย์
ทีนี้แท็กซี่ก็เลยมีการประสานตำรวจทางหลวงเข้ามาตรวจสอบรถหน่อย
แต่ประเด็นคือชาวชายคูเวตคนนี้ค่ะคุณผู้ชมที่นั่งรถแท็กซี่มา
อยู่ๆคุ้มคลั่ง ตกใจอะไรไม่รู้นะคะ ครับ
วิ่งหนีตำรวจแบบตะเลิดโอ้โหกันชุลมุนวุ่นกู้ภัยตำรวจเนี่ย
ต้องไล่จับกันแบบอลละหมานเลยค่ะ ได้ไปเข้าบ้านใครเขาเหรอเนี่ย
เข้าบ้านชาวบ้านชาวช่องหลบหนีออกนอกพื้นที่นี่เนี่ย
สุดท้ายไปจนมุมอยู่ที่ทุ่งนา
แต่เดี๋ยวจะไล่เลี่ยงให้ฟังก่อนนะคะเรื่องนี้มันเกิดจากการที่ว่าโอ้โหนี่คือ
นี่คือนาทีไล่จับอะคุณผู้ชมซึ่งตัวทุ่งนาตรงนี้จะอยู่ข้างหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านที่อยู่บริเวณเรียบถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซา
และนี่คือนาทีที่เหมือนกับรวบตัวเอาไว้ได้โอ้โหเหนื่อยหอบเหมือนกัน
เห็นบอกว่าหลังจากคุมตัวไว้ได้แล้วก็ระงับคลั่ง
ก็มีการขอน้ำดื่มนะคือหิวน้ำแล้วมั้ง
วิ่งข้ามถนนมอเตอร์เวย์ไปมาวิ่งทะลุหมู่บ้านชุมชนชาวบ้าน
วิ่งออกมากลางทุ่งนาแบบนี้สุดท้ายก็คือเหนื่อยค่ะ
ไปไม่ไหวนั่งดื่มน้ำแบบนี้แหละตำรวจก็มีการควบคุมตัวไปสงบสติ
อารมณ์ที่โรงพักกันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนมอเตอร์เวย์นะคะ
ช่วงขาเข้ากรุงเทพในพื้นที่ตำบลท่าสะอ้าน
บางประกงฉะเชิงเซานี่แหละค่ะสภาพผู้ชายคนนี้ก็สวมกางเกงขาสั้น
รองเท้าแตะสะพายกระเป๋าไม่สวมเสื้อนะคะ
ก็เหมือนกับเขานั่งแท็กซี่มาจากพัทยามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ทีนี้รถแท็กซี่เสีย รถแท็กซี่ก็มีการประสานตำรวจเข้ามาช่วยเหลือ
พอตำรวจเข้ามาไม่รู้ว่าชาวไทยคูเวตคนนี้ตกใจอะไรนะคะ
วิ่งหนีตำรวจค่ะวิ่งข้ามถนนไปมา
ก่อนจะมีการมาจนมุมที่บริเวณทุ่งนาที่อยู่ข้างหมู่บ้านระแวกนั้น
โดยชายคนนี้เขาก็อ้างว่าแบบเหมือนขอกินน้ำหน่อย
แต่ก็ยังไม่ยอมให้การอะไรทั้งสิ้นตรวจสอบเอกสาร
ยังไม่ปรากฏว่าเป็นใครมาจากไหนยังไงนะคะ
ลองดูเสียงบางช่วงบางตอนที่แบบไล่จับกันหน่อยค่ะ Water water โอเคโอเคโอเค Police นะ You no police no police โอเค Water Are you man no side? Drink drink No no no no no no no no Where you come from? วิ่งไปฝั่งนู้น
ดูสิคะเขาคุ้มคลั่งลงไปในหนองน้ำอะหนองน้ำข้างหมู่บ้าน กู้ภัยก็
แล้วนี่คือเหมือนว่าตอนที่ลงน้ำไปคุณผู้ชมรู้ไหม
แต่อย่างใดนะคะสุดท้ายคงเหนื่อยค่ะจนกระทั่งควบคุมตัวเอาไว้ได้
ทีนี้จากการสอบถามนายวิทูลจันปวงเสนหัวหน้ากู้ภัย
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เข้าระงับหนุ่มคลั่งคนนี้
ก็บอกนะคะว่าได้รับแจ้งว่าผู้ชายคนนี้วิ่งตกใจตำรวจวิ่งหนีข้ามถนนไปมา

ก็เลยตกใจวิ่งหนีกันแบบนี้แหละค่ะ
สุดท้ายก็โชคดีนะที่ไม่โดนรถบนมอเตอร์เวย์พุ่งชน
แล้วก็หลังจากนี้คงจะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอะนะคะ อืม